พี่เท่งเถิดเทิงช่วงเนี้ยอยู่บ้านสวนก็สบายใจอารมณ์ดีดี
เพราะแฟมิลี่อยู่ด้วยโดยเฉพาะกับภรรยาคนสวยคุณแม่มาลาไงล่ะคะ
คนมันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว
นอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกทางหู
วันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมาร่ายรำซะหน่อยค่ะ
สะดุดหิน นี่สะดุดหิน
อ้าวพ่อเท่งจ๋ากำลังเคลิ้มเลยจ้ะ
ลักษณะนี้สะดุดจริงไม่น่าเล่นมุกนะเนี่ย
ขาพันกันเกือบล้มหน้าเกือบคว่ำแล้วล่ะพ่อ